ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูงานมหากรรมไอที
งานแรกของปีนี้หรือว่างานคอมมาตรสองพันสิบหกนะครับ
หลายคนบอกว่ากำลังซื้อของประชาชนในส่วนของสินค้าไอทียังคงมีอยู่
แต่ว่าไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าจะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ
เปิดตัวคอมเกมมิ่งรุ่นใหม่
เนื่องจากว่ามองว่างานคอมมาตรนั้นถือเป็นงานสำคัญที่ผู้บริโภคมักจะมองหาอุปกรณ์ไอทีรุ่นใหม่ๆในงานนี้
และการมาของงานนี้ก็ทำให้ร้านค้าหรือว่าแบรนด์ที่รู้จักก็เป็นที่รู้จักกันมากขึ้น
แม้จะมีหน้าร้านปกติอยู่แล้วนะครับ
โดยงานนี้มีผู้ผลิตสินค้าไอทีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บูธมาร่วมออกบูธครับ
นำสินค้าจัดแสดงแล้วก็โปรโมชั่นส่งเสริมการขาย
น่าสนใจก็คือว่าผู้ขายคอมพิวเตอร์จะร่วมมือกันกับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต
แพ็คเกจการขายเครื่องนะครับพร้อมกับให้ใช้ฟรีไวไฟนาน สาม ปีเลยครับ
แล้วก็แนวโน้มจะมีโปรโมชั่นลักษณะนี้ออกมาอีกเรื่อยครับ
ส่วนความต้องการซื้อสินค้าไอทีโดยภาพรวมของผู้จัดงานก็ยอมรับว่าประเมินยากเมื่อเทียบกับสภาวะทางเศรษฐกิจที่ยังคงซบเซาอยู่แบบนี้นะครับ
สินค้าประเภทสมาร์ทโฟนก็ประเมินว่าเครื่องราคาแพงกำลังซื้อนั้นเริ่มอิ่มตัวแล้ว
แต่ว่าตลาดสมาร์ทโฟนราคาถูกจะเริ่มขยายตัวได้มากขึ้นครับ
ตลาดการจัดงานคอมมาตรระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้นนะครับ
ผู้จัดงานก็ประเมินในเบื้องต้นว่าจะมีผู้เข้าชมงานประมาณแปดแสนคน
แล้วก็มีเงินสะพัดประมาณ สองพันเก้าร้อย ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมานั้นประมาณร้อยละห้าด้วยกันครับ